ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนว่าข่าวที่ช็อกคนไทยจริงๆคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามบินดอนเมือง ใช่
ที่ผู้หญิงคนนั้นขาหลุดเข้าไปตรงทางเลื่อนตรงนี้คุณผู้ชม
ทีนี้เมื่อวานนี้ทางสภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็ลงไปตรวจสอบแล้วด้วยนะ
รวมไปถึงอยากให้ดูโพสต์ล่าสุดของลูกชายของผู้หญิงที่ประสบเหตุครับ
คุณกริชกิติรัตนาครับได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาอย่างล้นหลาม
เขาบอกว่ากำลังใจตอนนี้สำคัญที่สุดสำหรับครอบครัวของเขา
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่บีบหัวใจและยากกับครอบครัวของเขาจริง
เขายังตกใจและเสียใจทุกครั้งที่เห็นข่าวหรือว่าตอนที่เขาคิดถึงอาการของคุณแม่
คุณกริจยังบอกนะครับว่า พวกเขายังต้องสู้เพราะคุณแม่กำลังสู้อยู่เหมือนกัน
แล้วคุณกริจก็ได้อัปเดตผลการผ่าตัดของคุณแม่ด้วยคุณผู้ชม
ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจครับ แต่ยังเร็วเกินไปที่จะสรุปว่าเป็นการผ่าตัดครั้งสุดท้ายของคุณแม่หรือไม่ ค่ะ
คุณกริจยังภาวนาให้แผลของคุณแม่ไม่ติดเชื้อครับ
ตอนนี้สิ่งที่ครอบครัวของเขากังวลที่สุดคือสภาพจิตใจของคุณแม่และการใช้ชีวิตในระยะยาว
คุณกริจเขาก็บอกนะครับว่าคุณแม่เขาเนี่ยที่ร้องไห้ไม่ใช่เพราะเจ็บแผลอย่างเดียวนะ
แต่คุณแม่จินตนาการไปถึงชีวิตที่จะเหลือขาแค่ข้างเดียวไม่ได้เลย
ครอบครัวเขาหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และให้เป็นหน้าที่ของทางท่าอากาศยานานาชาติดอนเมืองหาสาเหตุต่อไป
และคุณกริจก็หวังว่าการดำเนินการทุกอย่างการตรวจสอบทุกอย่างจะเป็นไปอย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรมครับ
คุณกริชก็ได้เล่าถึงวินาทีตอนที่เจอคุณแม่ครั้งแรกหลังประสบเหตุลองฟังคุณกริชครับ
เห็นตอนเขาออกมาจากหลังรถฉุกเฉิน ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างตกใจ
ค่อนข้างตกใจครับเพราะเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นคุณแม่ในในสภาพที่ไม่ได้ครบถ้วนทั้งร่างกาย
เพราะว่าเราก็จะเห็นอวัยวะของคุณแม่อยู่ในกล่องแยก
เราไม่ได้เห็นนะครับ ไม่ได้เห็นตัวขาเห็นว่าเป็นกล่องออกมา
ตอนนั้นใจก็ไม่ดีแล้วแต่ว่าพอคุณแม่ออกมา
ก็คุณแม่ยังพอพูดได้เพราะตอนนั้นคุณแม่ได้รับยาแก้ปวดอยู่
สลึมสลือผมก็รู้สึกคุณแม่ก็ยังสู้อยู่นะอะไรเงี้ยก็ก็ชื่นใจระดับหนึ่ง
ขอบคุณที่คุณแม่อย่างน้อยก็ยังมีชีวิตอยู่กับเรานะครับ
คุณแม่หล่นลงไปมากกว่านี้มันมันไปทั้งตัวแน่ๆเนาะ แต่
แต่คืออย่างน้อยคุณแม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็จริง
คุณแม่อยู่กับเราอันนี้เราขอบคุณมาก
คุณกริจในฐานะเป็นลูกชายก็เล่าไปเสียงสั่นเคลือไปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมที่พวกเราสามคน อยากจะรู้ถึงสาเหตุ
แล้วก็ต้นต่อว่าทำไมไอ้ซี่หวีใช่ไหมมันถึงหลุดมันถึงแตก
แล้วเราอยากได้คำอธิบายที่ฟังง่าย

นายบุญพงศ์กิจวัฒนาชัยครับที่ปรึกษาคณะกรรมการสาขาวิศวกรรมเครื่องกล
ของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ก็บอกว่าหลังจากไปสำรวจเบื้องต้นพบการแตกหักของแผ่นหวีหรือซี่หวีนั่นแหละ
และพบว่าแผ่นพื้นทางเลื่อนที่หลุดยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ
แล้วหล่นอยู่ที่กล่องทางเลื่อนห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบเมตร
ซึ่งบ่งชี้ว่าน็อตที่ล็อกแผ่นพื้นกับรางเลื่อนเนี่ยมันขาด
โดยทางเลื่อนก็มีอายุการใช้งานมากกว่า ยี่สิบ ปี
แต่ก็มีการตรวจสอบบำรุงรักษาอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ
โดยมีการสันนิษฐานว่าเหตุครั้งนี้ อาจเกิดจากการที่มีวัสดุตกหล่นไปขัดอยู่บริเวณปลายหวี
และทำให้ล้อกระเป๋าเดินทางของผู้ประสบเหตุเนี่ยไปติดอยู่ที่ปลายหวีครับ
มันก็เลยขัดกันจนปลายหวีแตกหักแล้วก็หลุดเข้าไปในระบบทางเลื่อนอัตโนมัติ
ทำให้แผ่นพื้นทางเลื่อนกระตุกจนน็อตที่ล็อกแผ่นพื้นกับรางเลื่อนเนี่ยมันขาด
ก็เลยมีช่องว่างกว้างพอที่ขาของผู้บาดเจ็บเนี่ยมันจะลงไปได้ครับ
ลองฟังที่ปรึกษาคณะกรรมการสาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
เมื่อหมายถึงเช้านี้นะ มัน น่าจะมีการขัดตัวกันนะครับ ระหว่าง วัสดุสองชนิด แน่นอนชนิดหนึ่งต้องเป็นเหล็กแน่ๆนะครับอีกชนิดหนึ่งก็จะต้องเป็น ที่มัน แข็งแรงน้อยกว่า เพราะมันแตกได้ นะครับ มีการขัดตัวกันระหว่างวัสดุสองชนิดนี้แน่ๆนะครับ ก็ยัง
ไม่ง่ายนะดอมคือประมาณว่าไอ้วัสดุที่แข็งแรงน้อยกว่าน่ะท่านหมายถึงล้อใช่ไหม ล้อกระเป๋าอะ ไปขัดกับไอ้ซี่หวี ยันกัน ครับ เออ ใช่

หลุดเข้าไป อ่าน็อตขาดโอ้น็อตมันขาดง่ายเหรอ เออ

ผมไม่ได้นั่นทันนั้นนี่ผมสงสัยแบบชาวบ้านเขา
ที่ชาวบ้านเขาสงสัยกันนะ
คือล้อขัดใช่ไหมขัดซี่หวี ขัดขัดอยู่ขัดอยู่ขัดอยู่ขัดอยู่น็อตขาด
น็อตขาดเกิดรูโวรูโวเสร็จปั๊บนะฮะขาพี่ผู้หญิงก็ถูก หล่นอ่าหล่นลงไป
แล้วก็ถูกไอ้ช่องว่างระหว่างบันไดเลื่อนเนี่ยมันดึงลงไปตัดขาดอย่างนี้เหรอ?

แต่ถ้าฟังแล้วคือทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ก็พยายามจะอธิบายให้เข้าใจง่ายแต่ว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะทาง

ศัพท์ทางวิศวกรรมก็จะเยอะหน่อยคุณผู้ชม
แต่ทางวศธก็รวบรวมข้อมูลที่ตรวจพบ
ส่งให้ทางสนามบินได้เร่งปรับปรุงแก้ไขต่อไป
เขาก็ชี้แจงมาเพิ่มนะว่าไอ้ทางเลื่อนอัตโนมัติหนึ่งแผ่นพื้นเนี่ย
รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมครับ อืม